ตามคำเชิญของทางวัดเพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจครับ
โดยขณะนี้นะครับได้รับมอบคู่มือการจดทะเบียนรถ
และประเมินว่าอาจใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนในการตรวจสอบครับ
จากกระแสข่าวที่มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการเสนอชื่อ
ทูลเกล้าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วงนะครับ
เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ
นำโดยพันธุ์ตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษ
เข้าตรวจสอบรถโบราณภายในพิพิธภัณฑ์ของวัดปากน้ำนะครับ
หลังถูกกล่าวหาว่าครอบครองรถจดประกอบไม่ถูกต้อง
ซึ่งมีนายดำเกิงจินดาราวัยยาวัจกรของวัดปากน้ำ
มอบเอกสารสำคัญเกี่ยวกับการจดทะเบียนรถเพื่อใช้ในการตรวจสอบนะครับ
พันตำรวจตรีวรนันท์กล่าวว่าการเข้าตรวจสอบในครั้งนี้
เนื่องจากมีประเด็นร้องเรียนจากพระพุทธอิสระ
ให้ตรวจสอบรถเบนส์โบราณทะเบียนขอไข่มมเก้า
ของสมเด็จช่วงที่จอดอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์
ถือเป็นรถที่อยู่ในรายชื่อของกรมศุลกากรกว่า หกพัน คันนะครับ
ที่ต้องตรวจสอบเรื่องการจดประกอบ
ตามคำเชิญของวัดปากน้ำที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ใจ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อไขข้อสงสัยให้ทุกคนนั้นรับทราบข้อเท็จจริงนั่นเองครับ
หลังจากนี้จะตรวจสอบกระบวนการนำเข้ารวมถึงเครื่องยนต์
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมศุลกากรกรมสรรพสามิตและขนส่งทางบก
คาดว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน
ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมเลือกตรวจสอบรถเพียงคันเดียว
ทั้งที่ภายในพิพิธภัณฑ์นั้นก็จะมีรถโบราณจอดอยู่ถึงสามคัน
ครับพันตำรวจตรีวรนันท์บอกว่าเนื่องจากรถอีกสองคันยังไม่มีผู้ร้องเรียนเข้ามาครับ
และยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าอยู่ในรายชื่อกลุ่ม หกพัน คัน
ด้านนายดำเกิงกล่าวว่าทางวัดต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
อยากให้ทุกคนเห็นว่าเป็นรถโบราณที่มีอายุกว่า หกสิบ ปี ไม่ได้หรูหราอะไร
โดยรถคันนี้นะครับมีคนนำมาถวายให้กับสมเด็จช่วงเมื่อหลายปีก่อน
หลังจากนี้คงปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ครับ